และด้วยสายพระเนธอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงเลยเห็นถึงปัญหาด้านพลังงานนะครับ
พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้เตรียมพร้อมรับมือด้วยโครงการพลังงานทดแทน
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของไบโอดีเซลครับ
หลายชุมชนมีการนำไปปฏิบัติ
เป็นพลังงานทางเลือกให้กับเกษตรกรเพื่อเป็นการลดต้นทุน

สถานีบริการน้ำมันแห่งนี้เปิดให้บริการมาร่วม สิบ ปี
น้ำมันชนิดเดียวที่ออกจากหัวจ่ายคือน้ำมันไบโอดีเซล
น้ำมันไบโอดีเซลบีร้อยขายให้ในโครงการจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันพืช
และผลิตไบโอดีเซลครบวงจร
มูลนิธิชัยพัฒนา ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่เหลือแบ่งขายให้ในระแวกใกล้เคียง
เพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงของเครื่องจักรทางการเกษตร

ปกติโครงการเนี่ยครับไม่ได้ผลิตเพื่อที่จะจำหน่าย
หลักๆเนี่ยเราจะผลิตเพื่อใช้ในโครงการก่อน นะครับ

แต่ว่าถ้าเหลือปุ๊บเราถึงจะจำหน่ายให้ชาวบ้านได้ทดลองใช้
ประสิทธิภาพการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ทำงานได้ดี
ไม่ต่างจากน้ำมันดีเซลทั่วไป
และราคาถูกกว่าดีเซลทั่วไปถึงลิตรละ สี่ บาท
โครงการจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันพืช

ผลิตน้ำมันปาล์มดิบได้วันละ สี่ร้อย ลิตร
จากสวนปาล์ม สองร้อยห้าสิบ ไร่

ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
มีพระราชดำริให้พลิกฟื้นผืนป่าที่เคยเป็นดินเสื่อมโทรม
และให้ทดลองปลูกต้นปาล์มน้ำมันในที่แห้งแรง
เพื่อส่งเข้าโรงงานสกัดน้ำมันพืชที่ตั้งขึ้นที่นี่
และผลิตไบโอดีเซลครบวงจร
เพื่อจ้างงานชาวบ้านในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยว
และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูง

ให้กับคนที่จะมาเรียนนะครับแล้วไม่ปิดกั้นนะครับ
แต่ถ้า
มาที่นี่
องค์ความรู้มีเท่าไหร่ให้หมด
ให้แก่คนที่จะมาเรียนนะครับแล้วไม่ปิดกั้นนะครับ

ผลผลิตปาล์มต่ำราคาดีเซล สูง นะครับ
เพราะฉะนั้นก็องค์ความรู้ที่ได้ถ่ายทอดไปเนี่ย
ก็จะเกิดขึ้นก็จะได้ใช้ประโยชน์กัน

เป็นหนึ่งในชุมชนที่ยึดปฏิบัติตามแนวพระราชดำริด้านพลังงานทดแทน
ศึกษาดูงานจากโครงการจัดสร้างโรงงานสกัดน้ำมันพืช
และผลิตไบโอดีเซลครบวงจร มูลนิธิชัยพัฒนา และสวนจิตรลดา
จนตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ไบโอดีเซลของชุมชน
เพื่อลดต้นทุนภาคการเกษตร
เนื่องจากชาวบ้านที่นี่จะประกอบอาชีพทำไร่สับปะรดไร่อ้อยเลี้ยงกุ้งปลา
ที่นี่ไม่มีสวนปาล์มแต่ใช้วิธีการจัดการตั้งธนาคารน้ำมัน
เป็นศูนย์กลางแลกเปลี่ยนให้ประชาชนนำน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์
ที่ผ่านการใช้งานมาแลกน้ำมันพืชเพื่อการบริโภคใหม่
และนำน้ำมันใช้แล้วไปใช้เป็นวัตถุดิบผลิตไบโอดีเซล ขยะถุงพลาสติก เจอบนถนนเราสามารถเก็บไปใส่ถังขยะได้ ขวดน้ำเจอบนถนน
มารถเอาขวดน้ำเนี่ยไปใส่ถังขยะได้แต่ถ้าน้ำมันท่านทิ้งลงท่อไปเนี่ยท่านไปหยิบน้ำมันเนี่ยมาใส่ถังขยะได้ไหมไม่ได้ นะถ้าไม่ได้งี้เราโครงการตัวนี้เราทำให้จับต้องได้ อะเรือจากครัวมาสู่ขวด ออกจากขวด มาเป็นพลังงานทดแทน
ไบโอดีเซลเป็นหนึ่งในโครงการพลังงานทดแทนที่เกิดจากสายพระเนตรอันยาวไกล
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระราชทานพระราชดำริให้พัฒนาและทดลองใช้เชื้อเพลิงเหลว
ซึ่งสกัดจากพืชเพื่อนำมาปรับใช้อย่างทันท่วงที
ยามที่เกิดวิกฤตราคาน้ำมันแพง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เคยพระราชทานพระราชดำรัฐแก่คณะบุคคลต่าง
ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรดา พระราชวังดุสิต

เรื่องพลังงานทดแทนตอนหนึ่งว่า
ถ้าน้ำมันเชื้อเพลิงหมดแล้ว
ก็ยังใช้เชื้อเพลิงอย่างอื่นได้
มีแต่ต้องขยัน
ต้องหาวิธีที่จะทำให้
เชื้อเพลิงเกิดขึ้นมาใหม่
ไอ้เชื้อเพลิง เป็นที่เรียกว่าน้ำมันเชื้อเพลิง นั่นน่ะมันจะหมด
ภายใน ไม่กี่ปี หรือไม่กี่สิบปีก็หมด
การใช้ปาล์มกลั่นบริสุทธิ์เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ดีเซลของพระองค์ได้รับการจดสิทธิบัตรเมื่อปี สองพัน
และในปีนั้น โครงการนี้ได้รับเหรียญทองประกาศนียบัตรสดุดีเทิดพระเกียรติคุณ ในงานสิ่งประดิษฐ์นานาชาติ ณ กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมด้วย
การใช้ปามกันบริสุทธิ์เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ดีเซลของพระองค์ได้รับการจดศิษย์ธิบัตรเมื่อปี๒๕๔๔